มาดูลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกรณีสามป้านะคะ

ป้าติ้นเนี่ยก็กล่าวหาสองคนนะคะ
ป้าติ้นกับป้าดาเนี่ยก็คือลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท

อ้างว่าไปซื้อที่วัดลาดบัวขาว
แล้วก็ป้าดาเนี่ยไปขึ้นเงินไม่ยอมแบ่งเงินให้

ส่วนอีกหนึ่งคดีก็คือป้าติ้นกล่าวหาป้าติ๋ว
ว่าไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านนะคะ

เขาก็ไปพบพนักงานสอบสวนกองปราบ
เพราะว่ากองปราบรับคดีนี้มาดูแลแล้ว
ก็คือผู้ที่ถูกกล่าวหาเข้าไปพร้อมกัน

เขาก็ออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุยกับป้าติ้นนะคะนางเรวดีหาแก้ว
ก็คุยกันทางโทรศัพท์ค่ะคุณผู้ชม
ก็พูดคุยกันหลังจากไปเข้าพบพนักงานสอบสวน

เหนื่อยกับเรื่องนี้เพราะต้องเดินทางไปสถานที่ต่างเยอะเลยนะคะ
ติ้นบอกว่าหลังเข้าพบพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามเมื่อวานนี้ก็ได้เอาเอกสารที่เป็นลอตเตอรี่ที่ตัวเองเซ็นลายมือชื่อหลังลอตเตอรี่ มาให้ดู ที่ซื้อที่คำชะโนดแต่ปรากฏว่า หลังลอตเตอรี่เนี่ยไม่มีลาย อืม

ทำไมกองสลากถึงชี้แจงกลับมาว่าไม่มี
เพราะว่าตัวเองยืนยันว่าเซ็นลายเซ็นไปจริง
ไปจนลอตเตอรี่จะขาดอยู่แล้ว
แต่ทำไมอ้าวไม่เห็นมีลายเซ็นเลยมันเป็นไปไม่ได้

ป้าติ้นก็ร้องขอให้ตำรวจเอาลอตเตอรี่
ของคนที่ไปขึ้นเงินรางวัลทั้งหมด
มาดูได้ไหม

ใช่ของงวดนั้นที่คนไปขึ้นเงินรางวัล

แล้วเอามาเปิดเผยต่อสาธารณชนได้ไหม

ยืนยันว่าตัวเองเซ็นหลังลอตเตอรี่ไปจริง

มันเป็นขบวนการจ้องจะโกงเงินแน่

วันที่ป้าติ้นมาให้สัมภาษณ์กับเราที่ไทยรัฐ

ติ๋วกับป้าดาก็ไม่ได้ไปขึ้นสิ
เพราะว่ามีขบวนการเนี่ยคือแยกกันไปขึ้นเงินไง

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมหาทนายความคนใหม่

แล้วก็จะดูเรื่องของป้าดาด้วย

จะเอาคนโกงมาลงโทษให้ได้
แล้วก็จะทำหนังสือไปที่กองสลากนะคะ
ให้เอาลอตเตอรี่ที่ตัวเองถูกรางวัลมาเปิดเผยให้หมดเลย

เพราะพนักงานสอบสวนกองปราบคือคงไม่ฟ้อง

แต่ของป้าดาถึงชั้นศาลเพราะว่าตอนนั้นได้หลักฐานแล้วมีลายเซ็นหลังสลาก

ก็เป็นจังหวะที่หมวดโค้กฝากเอกสาร

แต่พอวันนี้ป้าติ้นไปดูที่กองปราบในเคสป้าติ๋ว